ยากนะช่วงแปด แปดเก้าเนี่ยแต่อีกคนนึง
นึงมันเดินเด็กเดินผ่านมาเฉยๆนะ
ไอ้คนโน่นไงนั่นไงที่เดิน
ตารางใช่ปะ ไม่ใช่
ข้าวข้างหน้าเดินผ่านศาลา คนนั้นแหละ ที่ว่ามันเนี่ยที่จะเดินมาตรงต้นไม้อะ
ถ้าจำได้อยู่ เนี่ย ไอคนเนี้ยแหละที่ โดน อืม นี่โดนแขน นี่โดนแขนนี่กระโชนกระโจนใส่เลยอะ
นี่เขาก็เลยไปหาครู อ๋อเราเปียกมาแล้วนี่เรา
เขาก็ตอนแรกว่ามันไล่ออกแล้วตอนนี้มันวิ่ง เอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะคะ เด็กทานข้าวเสร็จที่โรงอาหารแล้วก็มาเล่นที่โดม
แล้วก็จะไปซื้อของสหกรณ์ก็พอดีหมาเนี่ย
เขาก็หนีฝนเข้ามาที่โรงเรียน หมาก็วิ่งเข้ามา แล้วก็มาเจอเด็กก็เลยกัดเด็ก
นะคะกัดเด็กทางเราก็ รีบ ตีไล่ตีหมา
แต่ว่ามันก็ไปทั่วเลยกัดประมาณ สามสี่ คนตรงนี้นะคะในในโดมเนี้ยนะคะ
เราก็รีบนำเด็กไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองค้อ
แต่ว่าเขาก็ให้ส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลสมเด็จเราก็ตามไปที่โรงพยาบาลพาเด็กไปทำแผลไปฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อย
คือเมื่อวานนี้กัดไปกี่คนครับหก หกคนค่ะทั้งหมดหกคน
เป็นเป็นหมาที่มาจากที่ไหน หมาเขาอยู่ในตลาดนะคะในชุมชน
ทีนี้เขามาติดสัดอยู่หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนมีร้านค้าแล้วก็มีตัวเมียเนี่ยเขาก็มา แบบมาติดสัด แล้วก็ฝนตกก็วิ่งเข้ามาที่โรงเรียน โดยที่มันเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะ ครับ
เราก็ได้เฝ้าระวังแล้วมีมาตรการในการดูแลเด็กของเราแล้ว แต่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ